งั้นที่ฉันขอยืมสิบบาทนั้นได้ไหม ได้ค่ะ

กาแฟสิบบาท เหมือนกันเหรอ กาแฟสิบบาท
ได้สิบบาทก็กินกาแฟได้เหมือนกัน ที่จังหวัดอุดรธานีเฮ้ยไม่ธรรมดาไม่ใช่กาแฟข้างทางด้วย ที่ไหน
เป็นร้านกาแฟบรรยากาศเก๋ธรรมชาติโอ้โห ร่มรื่นที่สุดแล้วก็สิบบาทก็ทานกาแฟได้ด้วยค่ะ

ไปกันให้ไวเลยนะจ๊ะร้านนี้อยู่ริมถนนอุดรธานีสกลนครบ้านโพลงาม
ตำบลพลงามอำเภอหนองหานอุดรธานีจ้า
ร้านนี้นะโอ้โหบรรยากาศเขาดีดีชื่อร้านก็น่ารักแลนากาแฟสดสิบบาท โอ้ยพูดเลยว่าไม่ธรรมดานะคะบรรยากาศนี่เห็นไหมอยู่กลางทุ่ง เฮ้ย
ธรรมชาติเนี่ยร่มรื่นมีสายลมพัดผ่านอุ้ยสดชื่นเบิกบานจริง
เจ้าของร้านคือคุณลุงคาเชนชีวพันธ์ค่ะ
คือคุณลุงเนี่ยเกษียณอายุราชการเกษียณการทำงานเนี่ยมากว่าห้าปีแล้ว
สักพักเริ่มรู้สึกเออเบื่อแล้วก็เลยออกเดินทางท่องเที่ยวไปที่ต่าง
ไปเจอร้านกาแฟร้านหนึ่งอยู่ที่จังหวัดตากค่ะ
เห็นว่าร้านนี้โอ้โหเรียบง่ายรู้สึกว่าสนใจในบรรยากาศร้าน
ก็เลยอยากจะมีร้านกาแฟเป็นของตัวเองครับ
คุณลุงคเชนก็เลยไปขอเรียนรู้ฝึกฝนการชงกาแฟจนชำนาญ
แล้วก็ซื้ออุปกรณ์มาเปิดร้านกาแฟบนที่นาของตัวเองที่อุดรธานี

เห็นไหมธรรมชาติจริงอะคุณ
อย่าไปป้อนกาแฟควายอย่างเดียวก็พอ
เดี๋ยวควายไม่หลับไม่นอนเอาไว้ถ่ายรูปด้วยก็พอแล้ว
เนี่ยค่ะบรรยากาศดีมากเลยนะคะ
ส่วนกาแฟที่คุณลุงขายเนี่ยเริ่มต้นเพียงสิบบาทเท่านั้น

บาทก็ทานกาแฟสดได้แล้วเนี่ยค่ะ

คุณลุงบอกว่าฝึกฝนมาเป็นอย่างดีนะคะ
เพราะความพิเศษก็อยู่ที่การชงนี่แหละ
ปกติแล้วร้านชงกาแฟทั่วไปจะเป็น
ใช้เครื่องชงกาแฟที่เป็นระบบน้ำร้อนผ่าน
แต่คุณลุงเนี่ยจะใช้สไตล์การชงแบบอิตาลีโบราณ
ลักษณะแบบใช้มือหมุนเนี่ยค่ะ
แล้วก็ใช้เครื่องต้มกาแฟด้วยแรงดันไอน้ำที่ร้อนกว่าร้อยองศาเซล
บดด้วยเครื่องบดมือใช่ใช่

มันก็ทำให้กลิ่นทำให้รสชาติของกาแฟออกมาเป็นเอกลักษณ์เฉพาะ

การที่เราไปเห็นเขาทำได้ไปนั่งชมบรรยากาศสบายก็เป็นความสุขแล้ว
บางทีกาแฟมันก็เป็นเหมือนกับแบบว่าเป็นกำไรอะ

อย่างนี้ค่ะคุณผู้ชม
ต้องบอกแบบนี้ว่าราคาเริ่มต้นเขาสิบบาท
แต่ก็มีหลากหลายราคาด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
คุณผู้ชมก็ลองแวะเวียนไปลองคิดสภาพนะว่า

กลิ่นกาแฟหอมกับบรรยากาศสีเขียว
เขียวอุ้ยมันอะไรจะดีไปกว่านี้
คิดดูสิบบาทมีค่าขนาดนี้เอาไปกินข้าวแกงบุฟเฟ่ได้แล้วแถมซื้อกาแฟสิบบาทได้อีกด้วย